ร้องได้ให้ล้าน
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วควรเลิกกัน ตัดสายใยสัมพันธ์
เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวงหลอก
เอาคนของเธอหวังโชว์มันเดินแคทวอล์ก
พาเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสองเรา ก็เป็นบทเพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่งจ
คุณกบนะครับนักสู้ชีวิตของเราเพลงนี้เป็นเพลงที่สามแล้วนะครับถ้าสำเร็จ
สี่หมื่นบาทครับเป็นของเธอ พี่กบ เป๊กก็ ดีใจนะคะที่เห็นพี่กบมีรอยยิ้ม

เป๊กก็แอบหยอกเอิญพี่กบบ้าง

เอาจริงนะ คนเราอะค่ะชีวิตหนึ่ง พบเจอ ทั้งสุขและทุกข์ค้าเขากันไป

แต่ว่าเราจะรับมือความทุกข์และผ่านมันไปได้ยังไงเท่านั้นเอง
วันนี้ถือว่าเรามาแชร์ความสุขและความทุกข์ด้วยกัน
เห็นทั้งมุมทุกข์ของพี่กบแล้วก็รอยยิ้มมุมสุขของพี่กบด้วยวันนี้
และมีหนำซ้ำเราทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ในห้องส่งแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้าน
ก็ยังได้ฟังเพลงเพราะจากพี่กบด้วยมันหวานฉ่ำแล้วก็ชื่นใจ
ดูเพลินฟังแล้วมีความสุขจริงพี่กบ ขอบคุณ
พี่กบบอกว่าถ้าไปร้องเปิดหมวกใครจะมาดู พี่กบ เขาย่าน
ผีหลอก ไม่มีใครไม่มีใครกลัวหรอกค่ะ
เขาก็ เด็กน้อยยังไม่รู้เรื่องเห็นเราเดินผ่าน
บางทีไม่อยากเดินหาบ้านไม่อยากไปไหนหรอกเด็กมันร้อง
เดินจะถึงครึ่งทางอุ๊ยไปหรอกเดี๋ยวมันร้องไห้กลับบ้าน
นั่นแหละเนี่ยแล้วก็พี่กบต้องฝ่าฟันตรงนี้มาพี่กบเนี่ยหนูว่าเข้าใจเลย
ผู้หญิงเราแค่เป็นสิวเม็ดนึงก็เครียดแล้วพี่

คือพี่ผ่านมันมาได้ด้วยความเข้มแข็งจริงอะค่ะ

เท่ที่สุดแล้วสำหรับผู้หญิงคนนึงที่ทำได้อย่างนี้พี่ที่ผ่านมันมาได้ค่ะ

เนี่ยค่ะชีวิตมันต้องฝ่าฟันไปแล้วพี่ฝ่าฟันมันได้ตรงนี้จริงมันเจ๋งค่ะพี่กบเชื่อหนู
ร้องไปตะกี้เป็นไงบ้างอะคะ?

มีตรงไหนที่แบบร้องแล้วไม่มั่นใจไหมคะ?
ไม่มีหรอกแต่บางครั้งตั้งแต่โดนแก๊สระเบิด มันศีรษะนิดนึงคือหัวเรา
คือความคิดจะช้านิดนึง
แต่หนูว่าพี่เป็นคนที่สนทนาด้วยแล้วมีความสุขนะคุณป่า

ที่โต้ตอบแล้วเพิดเพลินอยู่นะพี่กบเนี่ย

หนูว่าตอนที่เขาดีอยู่เนี่ยเขาต้องเป็นคนช่างเจรจานะ

ท่าทางจะเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนนะคุณกบเนี่ยคุยด้วยแล้วก็ไม่วางตัวข่มคนอื่นนะ
ก็เป็นคนที่มีสุขภาพจิต

แหมเมาส์เรื่องอื่นกบเกลือน

อยู่กับแม่นะ

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โน่งใจโน่งใจโน่งใจโน่งใจโน่งใจ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณกบร้อง
ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
พี่กบไหนลองทำเสียงวู้สิ

รับไปสี่หมื่นบาทครับ
ขอใจฉันคืนนะครับจินตลาภูลลาภก็เป็นศิลปินที่เป็นขวัญใจของชาวอีสานอีกท่านหนึ่งทีเดียวนะครับ
เพลงแล้วคุณกบเป็นไงเนี่ยโอ้โหสวยหรู เดินทางมานี่เริ่มการแข่งขันนี่เหมือนแบบโปรเลยนะ
ที่เขาทำร้านแตกไปก็ประมาณนี้เขาจะเริ่มมั่นใจไปเรื่อยมั่นใจไปเรื่อย แต่ต้องระวังระมัดระวัง
ทีนี้ลองหารซิสี่หมื่นแม่คะเดือนละสองพันกับจิ้งหลีดกี่เดือนถึงได้สี่หมื่นอะ
เดี๋ยวให้แม่เลิกเลี้ยงอีหลีดมาเลี้ยงอีกบ เลี้ยงกบ พัฒนา แม่คะถ้า เงินล้านนี่เลิกเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วต้องมาเลี้ยงกบแทนเลยนะคะแม่
ก็เลี้ยงจิ้งหลีดด้วยให้กบกินจิ้งหลีด ไม่ได้มันคัน เออทอดอร่อยนะใส่
เขาบอกเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงจิ้งหรีดเขาว่าเขาเมีย
เลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงกบก็ใหญ่ยากคือเก่าล่ะ อย่า พอกัน อ๋อ
เลี้ยงกบก็ใหญ่ยากแม่ฮู้ได้จังใดว่าบ่ใหญ่ค่ะแม่ค่ะ
นะอยากให้หัวใจเบิกบาน การทำนุบำรุงซ่อม ถนนซ่อมบ้านซ่อมอะไรเนี่ยก็ใช้เครื่องมือที่แตกต่างกัน
แต่เวลาใช้เครื่องมือที่ต้องซ่อมใจคุณป่ามันต้องใช้ใจซ่อม

วันนี้มาเนี่ยเราก็อยากจะซ่อมส่วนที่สึกหรอของหัวใจดวงสวยดวงนี้ของพี่กบให้เบ่งบานเหมือนเดิม
เพราะว่าถึงอะไรจะเปลี่ยนไปแต่ข้างในนี้ก็ยังเป็นหัวใจที่สวยงามดวงเดิมเหมือนเดิมนะพี่กบนะ นะคะ
กบมาวันนี้ทำให้เราเห็น ถึงความสวยงามที่มันอยู่ในใจของคุณกบ
แม้ว่าข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่ว่าความสวยงามที่อยู่ในใจของคุณกบเนี่ย
วันนี้คุณกบได้เอาออกมาให้พวกเราทุกคนรวมทั้งคนดูทางบ้านอีกหลายล้านคนที่ชมรายการเราอยู่เนี่ยได้เห็น
ตอนนี้ความสวยงามเบ่งบานเต็มสตูไปหมดเลย
อยากเก็บอารมณ์นี้ไว้ก่อนยังไม่อยากให้ร้องต่อเพราะว่าเพลงหน้าเนี่ยตัวเงินก็จะดีดขึ้นไปอีกสองหมื่น

อยากให้พี่กบพักสักนิดนึงเพื่อไปซ้อมไปฝึกไปทบทวนเพลงมาเพราะว่าเราอยากให้ได้ไปหลักแสนแล้วก็หลักล้านนะจ๊ะพี่กบขา
วันนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งก่อนเนาะนะคะคุณแม่
แล้วก็กลับมาใหม่คราวหน้าแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับมาคอยติดตามให้กำลังใจมาฟังเพลงเพราะจากคุณกบได้
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในครั้งต่อไปนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
วันนี้พวกเรา นะครับต้องขอจากกันไปก่อนนะครับด้วยความสวยงามในจิตใจที่คุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้นะครับสวัสดีครับ ทั้งหมดนี้

เขามาให้แม่เอาไปขายฝากให้เขาว่าสามเดือนเขาสิมาไถ่ให้ บัดนี้มันสองปีแล้ว

จอมทอง ฝากเพลงรักลอยลง สู่ห้องใจ ชา